การแข่งขันว่าวจุฬาและปักเป้าเป็นที่นิยมกันมานานแล้วโดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าวปักเป้าที่มีชื่อเสียงมากคือว่าวของพระภิรมย์ภักดีหรือชมเศรษฐบุตรซึ่งเป็นบิดาของพระยาภิรมย์ภักดีหรือบุญรอดเศรษฐบุตรที่ต่อมาผู้เป็นลูกได้รับการ
แต่งตั้งเป็นนายสนามคนแรกด้วยมีความเชี่ยวชาญในการเล่นว่าวปักเป้าเป็นพิเศษ อีกทั้งยังได้แต่งตำนานว่าวพนันตำราผูกว่าววิธีชักว่าวและการเล่นว่าวต่อสู้กันในอากาศได้รับการยกย่องว่าเป็นครูของการเล่นว่าวไทย โดยเป็นผู้จัดตั้งสโมสรกีฬาสยามซึ่งก็คือสมาคมกีฬาไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในปัจจุบันนี้
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน